การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย แล้ววันนี้คุณแม่ไปไหนอะ
มาค่ะ แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ อ้าว

คุณแม่เคยไปไหนแล้วก็ทิ้งใบบัวไว้ไหม

ความคิดก็หยุดลงปั๊บหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
รู้จักไหมคะ ไม่ค่ะ
สู้หรือหยุดครับ
ดีใจมากก็ขอบคุณที่ให้หนูมายืนอยู่จุดๆนี้ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการ

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ที่เป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้ว
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ในตอนที่ชื่อว่านักสู้ รุ่นจิ๋ว แน่นอนค่ะนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราทุกคนนะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอย่างดีค่ะว่าทรงพลังเหลือเกินค่ะร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทครับ
หลายคนทีเดียวนะครับเราได้ เห็นความสามารถเห็นความกตัญญูของเรา เด็กตัวน้อยๆซึ่งบางทีเรานึกไม่ถึงนะว่าเด็กอายุเท่านี้เท่านี้เขายังมีความคิดความอ่าน เหมือนกับผู้ใหญ่รู้จักทำโน่นทำนี่รู้จักคิดถึงพ่อแม่รู้จักช่วยพ่อแม่เองดีใจมากๆเลยนะครับที่ยังมีเด็กแบบนี้อยู่ คค่ะ ก็เหมือนครอบครัวนี้นะคะ ครอบครัวของน้องใบบัวค่ะ คุณแม่ รับ

ค่ะ อยู่โรงเรียนวัดดีด่วน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ แม่หนูเป็นคนรับฝากรถที่วัดดีด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นแม่ของน้องใบบัวนะคะ มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รับรถในวัดดีด่วน แล้วก็ขายลูกชิ้นไปด้วย ขายหมูปิ้งไปด้วยค่ะ ก็เป็นลูกจ้างของวัดค่ะ เงินเดือนก็คือ เก้าพัน
ไม่มีวันหยุดค่ะต้องทำงานทุกวันถ้าวันไหนจะหยุดต้องจ้างเขาค่ะก็วันละสามร้อย แม่หนูไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเพราะแม่หนูไม่สบายค่ะ ทุกวันนี้แม่ป่วยเป็นโรคโอวารีซีสต์คือซีสต์ถุงน้ำแม่เป็นซีสต์ที่ปีกมดลูกตัดปีกไปหนึ่งปีกแล้วก็มาเป็นซีสต์ที่หางตับอ่อนตัดหางตับอ่อนตัดม้ามตัดถุงน้ำดีอันนี้ก็เหลือที่หัวตับก็ต้องอีกห้าเม็ดที่จะต้องตัดแต่มันยังไม่โตก็

หิ้วไม้กวาดไปช่วยกวาดบ้านถ้าเห็นชามกองเยอะๆเขาก็จะไปล้างให้
ลำบากค่ะลำบากมากเลยค่ะแม่ก็เป็นหนี้ค่ะ
แม่หนูไม่เคยบอกแม่หนูไม่เคยให้ยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ
แต่ที่หนูรู้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มีคนมาเก็บตังค์แม่ค่ะหนูถึงรู้ค่ะ
เวลาเขามาทวง หนี้แม่นะคะเขาดุมากเลยค่ะ
แล้วเขาก็ดุหนูด้วยนะคะ เขาทำหน้าอย่างนี้ค่ะ

ทุกวันนี้เป็นหนี้อยู่ห้าหมื่นค่ะ
เกิดเนื่องจากไปกู้หนี้ยืมสินมา มาลงทุนขายของ
จังหวะขายของได้กำลังขายดี
เขาก็มาไล่ที่จนหนี้เป็นสะสมมาเรื่อยค่ะ

แต่ก็ยังทวงหนี้อยู่เพราะยังไม่มีเงินจ่ายเขา
บางทีเขาก็มาด่ามาว่าสาเสียเทเสียลูกสาวก็รับไม่ได้
ได้แต่ร้องไห้ใบบัวก็จะปอบว่า
แม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยขายของบ้างร้องเพลงบ้าง
เขาเคยพูดว่าแม่คะหนูอยากไปรายการนี้
รายการอะไรน้องบัว ที่ร้องได้ให้ล้านไง
เอาแล้วบัวจะไปร้องได้เหรอลูก
ได้สิแม่ยังไงก็ต้องร้องได้
หนูจะทำความฝันนี้ให้ได้
ตั้งใจมาร้องเพลงเพื่ออะไรคะ
เพื่อจะเอาเงินไปปลดหนี้ให้แม่ค่ะ
หรือเอาไปเป็นทุนการศึกษาหรือเอาไปให้แม่ซื้อข้าวกินค่ะ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

มีสิ่งไหนไหมที่ใบบัวทำแล้วแม่รู้สึกโอ้โห

มีค่ะเวลาแม่ไม่มีตังค์อย่างนี้

แม่เดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงให้
เขาก็ไปร้องมาเขาก็จะเก็บไว้แค่ยี่สิบบาท

หนูรักคุณแม่นะคะ วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่ ทำให้ได้แปดหมื่นวันนี้ค่ะ
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่
ส่ำนี้ น้องใบบัว

ลุงน้อยคนนี้เป็นครั้งที่สามในรายการของเราแล้วนะครับ
วันนี้เธอจะมาทำตามเป้าเลยนะฮะที่ตั้งเอาไว้นะครับ
หมื่น บาทดูซิว่าวันนี้เธอจะทำได้ไหม
น้องใบบัวครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในโลกสวย
แต่หัวใจของหนูก็เต็มไปด้วยความเบิกบาน
เชิญครับ สวัสดีครับ ยังคงมีกริยามารยาท
สวยงามนะครับอ่อนช้อยตามแบบประเพณีไทยของเรา

ยังไง ในความคิดของใบบัวแต่งตัวแบบไหนถึงจะเรียกว่าสวย สวยค่ะ นั่นน่ะสิ ใส่ชุดกระโปรงยาวๆ ใส่ชุดกระโปรงยาวๆเลยเหรอถ้าอย่างนั้น ถ้าขอพรได้ข้อหนึ่งวันเนี้ยใบบัวอยากขออะไร ขอให้แม่ไม่ป่วยค่ะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะขอให้คุณแม่ไม่ป่วย แล้วเรื่องแต่งตัวสวยล่ะอยากขอด้วยไหม งั้นวันนี้มาขอพรให้คุณแม่แต่งตัวสวยๆกันไหม จะเป็น ค่ะ อยากค่ะ ค่ะ
ไปได้หรือเปล่านะ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใบบัวลองพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ หนูขอให้แม่ไม่ป่วย หนูอยากให้แม่แต่งตัวสวย ให้ไม่ ตายถ้าคำอธิษฐานเป็น จริง ขอเสียงดนตรีแทน เฮ้ย มีเสียงดนตรีเฉยเลยอะ นั่นก็หมายความว่าคำอธิษฐานของเรามันจะเป็น เป็นจริง นี่โอ้ ย เย้
ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริง แล้วขอให้แม่
ออกมาเลย สวยไหมไหนลองดู

ลองชมคุณแม่หน่อยสิพูดจากความรู้สึกของใบบัวเลยว่าแม่แต่งอย่างนี้แล้วเป็นไงมั่ง

คุณแม่ล่ะคะมีอะไรจะพูดกับใบบัวไหม

แม่ได้ความสวยมาจากหนูนั่นแหละ

นะครับ ปกติ ใบบัวหันหน้าไปทางนู้นก่อน
แล้วเนี่ยมีโอกาสได้ไปที่อื่นหรือแต่งตัวไปงงไปงานอย่างนี้กับเขาบ้างไหมครับ

ที่วัดนี้คือทำตรงนั้นทุกวันหยุดไม่ได้เลย
ก็เลยไม่มีโอกาสไปไหนไม่มีโอกาสที่จะได้แต่งตัว

เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนไหมคะ ไม่เคยค่ะนอกจากกางเก
ยีนที่เห็นอยู่ทุกวัน
ใบบัวเขาเคยเห็นคุณปูเป็นอย่างนี้มาก่อนมาไหม?

ทำไมไม่เคยแต่งตัวสวยให้ลูกดูเลย

นี่ไหนแล้วเนี่ยกว่าจะแต่งตัวสวยใช้เวลานาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้
การแต่งตัวสวยของคุณแม่ให้คุ้มค่าที่สุด

ปกติแล้วเนี่ยที่น้องร้องเพลงได้แบบนี้

เพราะฉะนั้นวันนี้จะให้ร้องเพลงกับคุณแม่จะดีไหม

ผู้ชายในฝันค่ะ
เดี๋ยวเป๊กกับคุณป่านะคะจะมอบเวทีตรงนี้
ให้กับพี่ปูแล้วก็ใบบัวนะคะ

ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนและนี่เป็นการแต่งตัวสวย
ครั้งแรกของคุณแม่ด้วยนะคะ
เอาละค่ะเชิญคุณผู้ชมรับชมได้เลยค่ะ
ขอเสียงขอติ๊บขอตังค์หน่อยแล้ว

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
ผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตบ

ว่าพบผู้ชายยอดดี
ไปเที่ยวดูหนัง
แล้วพาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน

เลยเสียบ หล่น

ตกใจตื่นมาเสียนี่

เสียดายจัง
เมียจะง่ายจัง
เฮ้
ตีห้าไม่ถึงก็จวน

กะสีกะสิกน่ารักน่าเกรง
เพียงมาออดอ้อซอ
คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่ว่างว่าง

น้ำหมุบหมับหนุบหนับ
เขาจับเขาตี
ตกใจตื่นมาเสียนี่

เสียดายจัง
เสียดายจัง เฮ้เฮ้ ขอเสียงขอ

งหน่อยแล้ว ไม่ถึง
ก็ชวน คิดทบทวนและ
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะสีกะสิกน่ารักน่า

ความคิดก็หยุดลงปั๊บ
หนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่ เสียดายจัง
เสียดายจัง

ใครร้องขอให้รวยรวยรวยรวยนะคะ แม่

เสียดายจัง เสียดายจัง
ใบบัวใครเป็นคนสอนให้ร้องท่อนนี้

เอง ไหนลองเฮ้อสิเฮ้อเสียดายจัง

ใครที่สนใจนะครับน้องใบบัวนี่

ให้น้องไปช่วยร้องเพลงเป็นค่าเราเรียน

ไปถามหานะน้องใบบัวได้เลย

มั่นใจสุดสุดค่ะ

น้องใบบัวถ้าพร้อม
อินโทรเพลงที่๕

เพลงดี

ไม่รู้จักก็แสดงว่าร้องได้ไหมคะ

หมายก็คือตั้งเป้าไว้แปดหมื่นบาท

แนะนำให้ปรึกษาคุณแม่ก่อน

เอาตัวช่วยไหนอะ
ตัวช่วยมันเหลือตัวเดียวถ้าเกิดไม่ได้ล่ะ

เอาล่ะใบบัวต้องกลับขึ้นมาแล้วค่ะ
นะลูก เครียดแล้ว

นะครับเราก็จะมาเริ่มการแข่งขัน

สำหรับเพลงที่๕

รุ่นจิ๋วของเรามูลค่าแปดหมื่นบาท

ถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์ได้

หมื่นเพราะฉะนั้นน้องใบบัวครับสู้หรือหยุดครับ
หยุด

ตกลงกันว่าไงคะคุณแม่

ไม่ต้องโลภ แม่บอกไม่ต้องโลภนะแต่ก็ต้องเชื่อฟังคุณแม่แล้วถูกต้องแล้ว
เด็กอาจจะยังไม่รู้จักการเขาเรียกว่าการบริหารความเสี่ยงเอาละครับ
หมื่นต่ำกว่าเป้าไปแค่สองหมื่นบาทเท่านั้นเองครับคุณแม่
เงินจำนวนนี้ สามารถเอาไป ชำระหนี้

แล้วก็ยังมีเงินเอาไปทำทุนอีกหนึ่งหมื่นนะคะ
กว่ามันคงต่อยอดทำอะไรได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว
อยากพูดอะไรกับลูกสาวบ้าง

แม่ขอบคุณนะคะแม่ได้ปลดหนี้แล้ว
แล้วก็มีเงินทุนไว้ให้หนูไปเรียน
แล้วหนูอยากได้อะไรแม่ก็จะซื้อให้
ทั้งที่ไม่เคยมีเหมือนคนอื่นเขา

ความฝันหลายอย่างของใบบัวก็สำเร็จ
หนึ่งอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า
คุณแม่สามารถใช้หนี้ได้แล้ว
หลังจากนี้จะไม่มีคนมายืนหน้าร้าน

ให้คุณแม่ต้องร้องไห้ช้ำใจ

ทำให้คุณแม่ไม่มีหนี้อีกต่อไปแล้ว

สิ่งที่ใบบัวฝันไว้ว่าอยากเห็นคุณแม่แต่งตัวสวย

วันนี้มีแต่ความสำเร็จเต็มไปหมดเลย
มีน้ำตาหยดเล็กไหลออกมาตรงนี้
น้ำตาหยดนี้มันมันคือความรู้สึกอะไร
ดีใจมากก็ขอบคุณที่ให้หนูมายืนอยู่จุดนี้ค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณใบบัวด้วยนะ
เพราะว่าถ้าใบบัวไม่มีความสามารถไม่มีหัวใจนักสู้
เราก็จะไม่มีใบบัวคนนี้มายืนตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ขอให้คู่แม่ลูกคู่นี้จงจับมือกันไป
นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ครับ
วยพรให้ครอบครัวของคุณปูแล้วก็น้องใบบัว นะครับ
ประสบความสำเร็จนะครับก็ใช้บทเรียนชีวิตกับความผิดพลาดที่ผ่านมา ให้เป็นประโยชน์สำหรับการทำงานทำการทำอาชีพต่อไป

ส่วนคุณผู้ชมนะคะแฟนรายการของเรานะคะผ่านไปที่วัด

วัดดีดวดนะดีดวดนะไปอุดหนุนลูกชิ้นด้วยนะคะ
น้องใบบัววันนี้เป็นนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับกับคุณแม่ปูนะครับขอบคุณมากครับ

แม่พาหนูมาถึงจุดจุดนี้ หนูก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่เพื่อแม่ค่ะ
สงสารลูก กลัวเขาลำบาก

เพราะหนูจะสู้เพื่อแม่วันนี้แหละค่ะ

แม่ขอบคุณนะคะแม่ได้ปลดหนี้แล้วแล้วก็มีเงินทุนไว้ให้หนูไปเรียน
ดีใจมากก็ขอบคุณที่ให้หนูมายืนอยู่จุดๆนี้ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ
ถึงหนูจะทำไม่ได้แปดหมื่นแต่วันนี้หนูก็ทำให้แม่ปลดหนี้ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านมากนะคะ